ที่เจ้าของวัวเขาบอกว่าโอ้โหเกือบจะสู่ขิตซะละ

แต่ว่านี่จะเห็นว่าเจ้าของวัวนะครับ

แล้ววัวตัวนี้เนี่ยอยู่ดีมันพุ่งเข้าใส่เลย

แล้วทีนี้คือมันมีวัวตัวอื่นด้วยนะ
ที่มันเข้ามาแบบ ใช่มารุมมาตุ้มอยู่ตรงนี้ มันก็เลยเหมือนไปรุมเลยเนาะ
บางตัวก็ดีดบางตัวก็เตะแต่ทีนี้เราไม่เห็น
พอเจ้าของวัวล้มไปแล้วเนี่ย ไม่เห็นเจ้าของวัวแล้วว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะ
ค่ะอยู่ในฝูงวัวตรงเนี้ยนะฮะแต่คลิปนี้เขาเอามาโพสต์เอาไว้นะครับ
เพื่อเตือนให้ระวังกันนะฮะโดยบอกว่าเกือบสู่ขิตซะแล้วนะ
อยู่อยู่วัวตัวหนึ่งมันเกิดพยศนะครับจังหวะที่เจ้าของวัวเสื้อสีดำนะครับ
จะมีสองคนนะฮะที่มาที่คอกวัวกัน
แต่ว่าเจ้าของวัวเสื้อสีดำเนี่ยเปิดประตูที่คอกวัวเข้ามา
อยู่อยู่ตัวหนึ่งมันวิ่งเข้าชนอย่างแรงนะฮะแล้วก็โอ้โหตัวหนึ่งมันหนักหลายร้อยกิโลกรัมนะครับ
ชนจนกระเด็นล้มลงกับพื้นนะแล้วก็มีวัวที่หลุดออกมาจากประตูรั้วด้านใน
ก็วิ่งกรูกันเข้ามาลุมอีกนะฮะจนไม่รู้ว่าตอนนั้นโดนอะไรยังไงบ้าง
หรืออยู่ตรงตรงไหนของฝูงวัวยังไม่รู้เลยเนี่ย จังหวะเนี้ยไม่เห็นละ
แต่วัวเต็มไปหมด ค่ะ แต่สุดท้ายเขาช่วยกันออกมาได้นะ
แล้วก็โพสต์เอาไว้นะครับบอกว่าขอบคุณอัลเลาะห์ที่ยังไม่เป็นอะไรมาก
ชาววัวต้องระวังกันด้วยนะครับอย่าไว้ใจติดแฮชแท็กบอกว่าถึงกับคลานไปขอความช่วยเหลือจากเมีย
อืมอ่าเราสอบถามไปยังชายเสื้อดำในคลิปที่เป็นเจ้าของวัวนะฮะ
คือบังเด้นะครับบังเด้ที่รอดตายมาได้อย่างหุดหวิด
เด้บอกว่าวันนั้นเพิ่งนำวัวตัวใหม่มาเลี้ยงเพิ่มอีกสามตัว วัวที่พุ่งมาชนเนี่ย
อันนี้เป็นตัวเก่านะเป็นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นตัวเก่า
ก่อนหน้านี้ใช้เชือกล่ามเอาไว้แต่วันนั้นเนี่ยเชือกที่ล่ามเนี่ยมันขาด
พอบังเด้ล้มลงไป ตอนนั้นตัดสินใจกลิ้งตัวมุดรั้วออกมาจากคอกได้ทัน
นี่ทีแรกผมก็เอ๊ะ พยายามจะมองค่ะว่าบังแกอยู่ตรงไหนเนี่ย
จังหวะนี้แล้วหนีไปยังไง เนี่ยโดยเฉพาะจังหวะที่แบบเขา ดีดไปดีดมา
หมุนซ้ายหมุนขวานะวัวที่หลายตัวเนี่ยบังเด้บอกกลิ้งเลย
กลิ้งตัวแล้วก็มุดรั้วเนี่ยออกจากคอกมาได้ทันทีจังหวะตรงเนี้ย
ผมล้มตึ้งลงไปทุกอย่างมันเร็วมากฮะ เร็วจนแบบตั้งสติล้มปุ๊บแล้วก็
วัวกำลังจะมาเหยียบอะมองเหลือบไปเห็นนะฮะว่ามันกำลังจะเข้ามาเหยียบเราอีก
ผมก็ตะกายตะกายออกออกข้างนอกคอกครับ
แงนหน้ามองฟ้าแล้วก็ถลายกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บออกไปเลยฮะ
ใช่ครับผมก็คิดว่าถ้าอยู่คงตายแน่
เหยียบผมไส้แตกแน่นอน
เน่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าโชคดีมากนะครับ
แค่มีแผลถลอกแล้วก็ฟกช้ำดำเขียวตามร่างกาย
แต่ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนเลี้ยงวัวว่าอย่าประมาทนะฮะ
วัวตัวไหนที่ดุก็ต้องล่ามให้แน่นหน่อย
อย่างตัวนี้คือล่ามไว้แล้ว แต่มันขาด เชือกมันขาด